งูก็ไปทุกที่นะไม่ใช่แค่ห้องน้ำ
งูตัวนี้บุกไปถึงห้องนอน
หลบอยู่ในซอกเตียงคุณผู้ชม

หรือนี่จะเป็นงูเจ้าที่ค่ะ

นี่เห็นไหมฮะตามลูกศรแดงชี้เลย

มานอนหลบอยู่ซอกเตียงแบบนี้อุ้ย

ชอบนะ อยากเป็นเมียงู เออแบบนี้ไม่น่าจะ

สี่ตำบลแห่งหนึ่งในอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ทีมอสรพิษวิทยาภาคตะวันออกเนี่ยได้รับแจ้งก็มาถึงเนี่ย
นั่นเห็นไหมคะ สุดท้ายจับได้ เหมือนดูแม่เบี้ยอยู่เลย เออดีดูแม่เบี้ย
จริงมันคืองูเห่าไงเข้ามาในห้องนอนอะ เออ โอ้แต่นั้นเขามาแล้วเขามาคุยมา เนี่ยคุณค่ะ
อันนี้ไม่ได้มาคุยแล้วนะ สุดท้ายจับมันออกมาได้สำเร็จ

ลงมันไม่ยอมลงง่ายนะคุณค่ะทีนี้ทำยังไง นี่มันโผล่หัวมาอีกแล้ว
ใช่ค่ะ นี่ โอ้โหแต่พี่เขาจับนิ่มมากเลยนะ นุ่มนวลอะ
อ่อนโยนเอ้าหนีไปอีกแล้วเหรอ หนีไปอีกคือไม่ยอมลงไงยังไงก็ไม่

เขา บอกว่า อุ้ยอุ้ย อุ้ยนี่น่ากลัว

นี่ภาพช้าให้ดูแบบว่ามันจะฉกพี่เขานะ

พระแล้วมันจะมีไม้เท้าลายเสือเห็นไหมตรงมุมจอบนซ้ายอะ
มันไปทางนั้นใกล้กับโต๊ะหมู่บูชา
คุณป้าก็แบบ ขนลุกขึ้นมาแล้วก็คิดว่าเอ๊ะหรือจะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่า
ก็เลยคิดและภาวนาแล้วพูดออกไปว่าไปที่ชอบที่ชอบนะ
พูดเท่านั้นแหละคุณผู้ชมงูเห่าตัวนี้ก็ยอมลื้อให้ลงกล่องพลาสติกอย่างง่ายดาย
ผิดจากก่อนหน้านี้ที่แหมไม่ยอมสักที
รอบนี้ยอมลงแล้วนะ ลงไปแล้ว
จับได้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จแล้วก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านหน่อยนะครับ
คุณป้ารุ่งฤดีอายุห้าสิบห้าปีเนี่ยค่ะคุณป้าบอกว่าเมื่อสามวันก่อน
ก็เจองูตัวนี้แหละมันเลื้อยเข้ามาในบ้าน
ทันทีที่งูเผชิญหน้ากับเธอมันก็ชูคอ
แล้วพยายามที่จะฉกใส่ถึงสามครั้ง
สามครั้ง โอ้โหป้าป้า แต่ป้าเนี่ยหลบทันนะ
ป้าหลบเก่งเหมือนสมรักคำสิงตอนได้เหรียญทองโอลิมปิกเลย
แบบนั้นเลย เออนะแล้วงูมันก็เลื้อยหนีไปค่ะ ย่อหลบย่อหลบเลย
คือป้าก็โล่งใจแล้วคิดว่าเออมันก็คงไปแล้วแหละ อืม
กระทั่งช่วงหัวค่ำเมื่อวานก่อนเนี่ยนะคะ
ป้าก็นอนเล่นมือถืออยู่บนที่นอนดี

เข้าห้องน้ำหน่อยแล้วกันนะแต่พอกลับมาเห็นว่ามุ้งเนี่ยที่ปิดไว้มันเปิดขึ้นมาค่ะ
ก็งงสิป้าอยู่คนเดียวใครจะมาเปิดมุ้ง
สักพักหนึ่งได้ยินเสียง

เฮ้ยเปิดฝักบัวทิ้งไว้อีกเหรอป้า

แหมคือพอได้ยินเสียงแบบนี้ตกอกตกใจเออมันเสียงอะไร
ก็เลยชะโงกหน้าไปดูปรากฏโอ้โหงูเห่าค่ะ
ก็เลยเรียกพี่กู้ภัยเข้ามาช่วยเหลือนี่แหละไปฟังเสียงป้าเขาเล่าเหตุการณ์หน่อยดีกว่า
ฉกไม่โดนมันฉกเลยไปฉกเลยขาสามวันที่แล้ว
สามวันที่แล้ว เออแล้ววันนี้เข้าไปนอน
ก็มานอนนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ในนี้ปวดท้องเยี่ยวก็เลยออกไปเยี่ยว
พอออกมาเยี่ยวเดินเข้าไปที่นี่มุ้งมันเปิดก็เลยดึงมุ้งลง
งูน่ะมันขู่ใหญ่เลยมันล้มยังกับแมวโฟโฟให้ตกกระจายร้องลั่นเลย

ก็คิดว่าโชคดีนั่นแหละ ใช่ คิดว่าโชคดี
โดนแน่งวันนี้แล้ว จ้าสมพรปาก เออ
แต่อย่างนี้ที่โชคดีผมว่าโชคดีที่พี่กู้ภัยเข้ามาจับได้นะ
แล้วก็โชคดีที่ป้าสังเกตเห็นงูถูกต้องถ้าพูดถึงโชคดีนะค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเอาไปเสี่ยงโชคก็แล้วแต่อีกเหมือนกัน
เราถือว่าเราได้บอกข้อมูลของคุณป้าและบ้านนี้แล้วเราจะไม่พูดซ้ำนะคะ
แต่มันน่ากลัวมากตอนจะจับลงในถังอะ